แล้วเขาหาว่าเรามีแฟนอยู่แล้วจริงไหม ผมมีแฟนอยู่แล้วครับ
ผมก็ไม่ไม่พร้อมจริงๆครับที่จะต้องแต่งอะ
แล้วมันมันไวไปอะครับ
ระยะเวลาแค่ไม่ไม่กี่เดือนนะครับ

ลงนะครับ ว่ามะนาวจะเป็นคนหาเอง
แล้วแล้วมะนาวเขาหาได้ไหมครับตกลง
ตอนตอนนั้นผมก็ไม่ติดต่อเขาเลยครับ
จนใกล้ถึงงานแต่ง อีกสองวันนะครับ

เขา เขา เอาเงินใช้จ่าย ไป
ใช้จ่ายค่าจัดงาน ไปหมดแล้วเก้าแสน
แล้วเขาบอกบอกให้ทางผมอะหาค่าสินสอดไป
แล้วระยะเวลาแค่ สองวันอะ มัน มันหาไม่ได้
เราคบกับเขานาน คบกัน ตั้งแต่คุย คุยกันรู้จักกันคบกันก็ประมาณเดือนหนึ่งครับ ครับ อ๋อเดือนหนึ่ง แล้วตอนตอนที่ที่ไป
คือพ่อแม่ไปขอหรือว่าไป ก็พ่อแม่ไปขอ
สินสอดกันเท่าไหร่ครับ สินสอดตกลงกัน สองแสนสี่บาทครับ
คือคือที่ที่เขาให้เราไปขอนี่หมายความว่าเขาท้องแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเขา บอกเข้าท้องก่อนที่ มีอะไรกันประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ครับ เขามาบอกวันไหนเขามาบอกวันไหนว่าเราเขาท้อง
เขามาบอกว่าเขาท้อง ให้ก็เลยให้ทางทางญาติผู้ใหญ่เราไปสู่ขอ ครับ
ครับผมเป็นคนยื่นข้อเสนอไปก่อนตัวผมเองนะ

บอกว่าผมผมคุยกับทางทางแม่ผมว่าเนี่ยผมขอไว้
ผมก็ยื่นข้อข้อเสนอไปหามะนาว ว่าไหว้ผีไหว้ผีได้ไหม
แต่ทางตัวมะนาวตัวมะนาวเองไม่ยอมครับ
คือเราขอไปไปไหว้ผี

แล้ววันช่วงที่วันแต่งแต่งงานที่จัดงานแล้วก็โทรมาตามเราแล้วแล้วเราตัดสินใจอะไรถึงไม่ไปร่วมงาน มัน
มันคิดไม่ออกครับแล้ว เงินค่าสินสอดไม่มีครับ
แล้วเขาหาว่าเรามีแฟนอยู่แล้วจริงไหม

วันนั้นเราไปกับแฟนเลยหรือยังไง ไม่ได้ไปกับแฟนครับ ก็คือหลบไปเลย

ใช่ครับแล้วอีกอย่างผม มัน มันไวไปครับมันไม่พร้อมจริงๆอะ
แล้วเขา คบกันแค่เดือนเวียเดือนเดียวคือ

ก็ไม่ไม่พร้อมจริงๆครับที่จะต้องแต่งอะ
ไวไปครับ ระยะเวลาแค่ไม่ไม่กี่เดือนนะครับ ที่จะต้องแต่ง
แล้วถ้า เกิดมีการเจรจานี่น้องจะว่ายังไง แล้ว ผม
ก็ ยังคิดอะไรไม่ออกครับมันมันหลายอย่างครับตอนนี้
ทั้งคนทั้งสังคมโจมตี มันหลายเรื่องครับ
เราจะ มีการพูดคุยกันแล้วจะตกลงกันได้ไหมจะกลับมาใหม่ไหมหรือยังไง
มาถึงตอนนี้มันคงกลับไม่ได้อะพี่
เหตุผลหนึ่งก็คือ เนื่องจากว่าเราก็มีแฟนอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ ครับ